คุณผู้ชมฮะมาดูที่จังหวัดระยองกันหน่อยนะฮะ
มีเหตุการณ์ที่ผู้ชายคนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์มาอย่างเร็ว
แล้วเหมือนไม่เบรกเลยไปชนคอสะพานฮะ
จนกระทั่งตัวเขากระเด็นลอยตกลงไปในคลอง
ในคลองน้ำเชี่ยวน้ำแรงยังหาร่างไม่พบ
มีคลิปวงจรปิดให้เห็นกันนะครับ

คือแล้วมาเร็วมาแรงมาก
แล้วเหมือนแหกโค้งไปเดี๋ยวดูนะลักษณะเหมือนขี่แล้วหมอบ มาใช่เนี่ย
ดูดูโอ้โหแล้วชนแล้วจังหวะ
ตอนนี้นะคุณผู้ชมเห็นไหมคะสิ่งที่กระเด็นออกไปทางฝั่งซ้าย
คนขี่นั่นแหละ ตกลงไปในคลองนะคุณผู้ชมฮะแล้วก็หมวกกันน็อกเนี่ยกระเด็น
รถก็กระเด็นเลยนะครับนี่ชาวบ้านชาวช่องเนี่ย
ได้รับทราบข่าวก็มาดูเหตุการณ์นี้แล้วพยายามที่จะส่งใจในการช่วยเหลือ
ในการที่จะค้นหาร่างของผู้ชายคนนั้นให้เจอนะครับเหตุการณ์นี้เกิด
และกล้องวงจรปิดจับภาพได้นาทีที่รถจักรยานยนต์หลุดโค้งพุ่งชน
หลังเกิดเหตุตำรวจสพสำนักทองพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กู้ภัย
เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุครับพบรถจักรยานยนต์นะคุณนะ
คันนี้ยังค้างคาอยู่ที่คอสะพานนะฮะ
หมายเลขทะเบียน สองกไก่ชกช สามห้าเก้าสาม ชนบุรี

มีร่องรอยการชนกับขอบสะพาน
ไม่พบคนขี่พบแต่หมวกกันน็อกที่กระเด็นกระดอนนะฮะ
ชาวบ้านที่ทราบข่าวออกมาดูเหตุการณ์แล้วครับ
ทีนี้มีผู้หญิงคนหนึ่งนางสาวพลอยคุณ

บอกว่าคนขี่รถจักรยานยนต์ที่หายตัวไป
ที่กระเด็นตกลงไปในคลองเป็นสามีของเธอ
ชื่อนายกสินทรประทุมวันอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
ทำงานอยู่โรงงานผลิตยางรถยนต์นะครับ
ก่อนเกิดเหตุสามีเลิกงานมาในช่วงเช้า

ก่อนจะขี่รถกลับบ้านแล้วมาเกิดอุบัติเหตุซะก่อนนะฮะ
จนถึงตอนนี้คุณเจ้าหน้าที่พยายามช่วยเหลือ
พยายามที่จะค้นหาแต่ยังหาไม่พบเลยนะฮะ
เพราะว่ากระแสน้ำด้านล่างคุณเจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ย
ประดาน้ำลงค้นหานะแต่กระแสน้ำอย่างที่บอกไป
ไหลเชี่ยวคุณเห็นน้ำสีออกแดงๆไหมล่ะ ค่ะใช่
และคลองลึกประมาณ สามถึงสี่ เมตร
ทำให้ยากต่อการค้นหาแต่เจ้าหน้าที่ยังปฏิบัติการต่อเนื่องนะครับ

ลูกชายตัวน้อยวัย๑ขวบแปดเดือนเอง
รวมถึงญาติญาติก็รออย่างมีความหวัง
ก็มานั่งเฝ้านั่งรอจะเป็นลมแบบนี้นะครับ
แล้วก็หวังว่าสามีจะยังมีชีวิตอยู่นะฮะ อืม